มันเหมือนกับจิตข้างในเราได้รับธรรมได้รับบุญ
มันก็เหมือนสวยจากภายในสู่ภายนอก
ออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็ ทำสมาธิ
ช่วงนี้เราหน้าหน้าตึงหน้าแข็งนิดนึงอะไร
น่าดูเป็นโคเรียไปนิดนึง อ๋ออืม

เราจะเราจะมีวิ่งบ่อย

แล้วก็ไม่ตั้งใจจะโกหกหรือว่าพูด

แต่มันมีมูลจริงสำหรับเรื่องการออกกำลังกาย

ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ตัวตัวกรีนอาจจะดูแบบ

แต่จะได้มาด้วยวิธีไหน
ทางใครก็ทางมัน
แต่หากอยากได้ความปังแบบไม่ต้องตั้งคำถาม

ไปนี่ตอนนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรเลยค่ะ

ก็ทำมาแล้วเนอะแก้ไม่ได้แล้วเนอะ